คุณผู้ชมที่มีลูกน้อยต้องฟังข่าวนี้นะ

พาลูกน้อยวัยสิบเดือนเท่านั้นเองไปหาหมอ

ก็เลยคิดว่าเป็นตาอักเสบหรือเปล่าพาไปหาหมอ
หมอสั่งจ่ายยามาให้เป็นยาหยอดตาตัวหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าผู้เป็นแม่มาหยอดให้ลูก
และลูกแสบตาคุณเชื่อไหมครับว่า
ตาลูกแดงบวมมีหนองไหล
มีเลือดไหลออกมาจากตาของลูกน้อย
เนี่ยค่ะแล้วมันก็ปูดบวมปิดแบบนี้
ใช่ นะครับ สิบ เดือนก็ร้องไห้แบบนี้ค่ะ
ขนาดเราเป็นผู้ใหญ่เวลาหยอดตานะถ้ามันแสบตาเรายังทรมานเลย
แต่เด็กเจอขนาดนี้นะเลือดออกตาเลยนะครับ
เอายาหยอดไปให้หมอดู
หมอคนอื่นนะหมอคนอื่นบอกว่ายานี้มันยาผู้ใหญ่แรงไปที่จะมาใช้กับเด็กขนาดนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเด็กวัยสิบเดือนซึ่งมีอาการตาแดง
แล้วก็พ่อแม่พาไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในตัวเมืองนครปฐม
เมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
หมอแค่เดินมาดูอาการเด็กโดยไม่ได้ตรวจนะ
แล้วก็สั่งจ่ายยาให้ยานำไปหยอด
แต่อาการของเด็กกลับหนักขึ้นตาถึงกับมีเลือดออกตาบวมปูดเขียวช้ำ
แม่ก็รีบพาไปหาหมอในวันที่เก้ากรกฎาคมอีก
แต่คราวนี้นะฮะหมอก็เปลี่ยนยาหยอดตาใหม่มาให้
แต่ปรากฏว่าเมื่อหยอดแล้วคุณอาการเจ็บปวดตาของลูกยังมีอยู่เลย

ตรงที่มีเลือดผสมกับน้ำเหลืองไหลออกมาจากตาของลูกน้อย
แม่นะคุณใจแทบขาดน้ำตาไหลเลยเห็นลูกน้อยเจ็บปวดแบบนี้นะครับ
เลยตัดสินใจพาไปที่คลินิกแห่งหนึ่ง
พร้อมกับนำยาที่โรงพยาบาลให้เท่ากับโรงพยาบาลให้มาสอง สองหลอดแล้วนะคุณนะ นะครับ
เอาไปให้หมอที่คลินิกดู
หมอที่คลินิกว่าอย่างไรฟังเสียงผู้เป็นแม่ของเด็กเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
แล้วเขาก็ให้ยามาเป็นยาอีกตัวหนึ่งมาให้น้องมาหยอดให้น้องแล้วพอหยอดไปหยอด
เหมือนเหมือนมันช้ำอะ
มันช้ำแล้วเลือด ยิ่งช้ำหนักใหญ่
ใช่เป็นช้ำแล้วมันเหมือนมีน้ำเหลืองออกมาแล้วก็เลือดไหลตลอด

ทีนี้แบบเหมือนแบบมันไหลเยอะอะก็เลยพาตัดสินใจพาไปคลินิก
พาไปคลินิก แล้ว ใช่ค่ะ
แล้วหมอหมอที่คลินิกว่าไง หมอบอกว่ายาที่น้องได้มา
มันเป็นยาแรงมันใช้สำหรับเด็กไม่ได้เขาบอก
คือครั้งแรกที่ไปที่โรงพยาบาลนะฮะก็ใช้สิทธิ์บัตรทองในการรักษา
ก็ได้ยามาตัวหนึ่งซึ่งยาระบุว่ารักษาอักเสบตาแดง

แต่ว่ารู้สึกว่าลูกน้อยอาการไม่ดีขึ้นเลยนะครับ
ก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลเดิมอีกครั้งหนึ่ง
ไปที่คลินิกชั้นสามเลยนะคลินิกตาเลยนะ
คุณหมอก็สอบถามว่ายาที่ให้ไปเป็นยังไง
ก็เลยบอกคุณหมอไปว่าตาลูกช้ำแล้วก็บวม
คุณหมอก็เลยสั่งยามาให้อีกหนึ่งตัวเป็นยาฆ่าเชื้อ
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นกล่องไปแล้วนะครับ
ตัวยาฆ่าเชื้อตัวนี้แหละ ทำให้ลูก มีเลือดไหลออกจากตา
แล้วก็มีหนองด้วยก็เลยพาไปที่คลินิก
คลินิกบอกว่าเด็กคือดวงตาอ่อนไหวมากนะคุณ
คือเป็นเด็กนะครับจะใช้ยาหยอดตาต้องพิจารณาให้ดี
ยาหยอดตาตัวที่ให้มาโดยเฉพาะตัวล่าสุด
เป็นยาที่มันเข้าไปกัดตาจนมีเลือดออกนะครับ
แล้วก็บอกว่ายานี้มันเป็นยาผู้ใหญ่แรงเกินไป
สำหรับเด็กคุณดูสิเมื่อกี้เห็นภาพไหม

จริงแล้วที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์
เอาเรื่องนี้มาออกในโลกโซเชียล
ไม่ได้ต้องการที่จะต่อว่าต่อขานทางโรงพยาบาลของรัฐแต่อย่างใดเลยนะ
แต่อยากจะให้คุณหมอเวลาที่จะรักษาคนไข้
ขอให้มาตรวจโรคตรวจอาการของคนไข้ให้ละเอียด
ก่อนที่จะจ่ายยาไม่ใช่แค่เดินมาดู

เมื่อกี้กล่องสีดำเหลืองเป็นตัวแรกที่หมอให้มา
ส่วนกล่องสีฟ้าเป็นตัวที่สองที่หมอที่โรงพยาบาลให้มานะครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าไม่งั้นถ้าไปเกิดกับคนไข้รายอื่น
ทำให้คนไข้รายอื่นอาการหนักจนถึงขั้นเสียชีวิต

ขอให้ลูกของเธอเป็นอุทาหรณ์ให้กับทางโรงพยาบาล

ไม่อยากให้ลูกของคนอื่นที่มารักษาเป็นเหมือนลูกของเธอ

เธอจะร้องเรียนต่อที่โรงพยาบาลหรือเปล่า
แต่เธอก็บอกในโซเชียลอยู่แล้วว่าเธอจะพอแค่นี้แหละ
แค่เป็นการเตือนคุณหมอแค่นั้นเองนะครับ
อยากให้ไปสะท้อนไปถึงคุณหมอนะครับ